คุณผู้ชมค่ะขำขันกันไปแล้วมาฮากันต่อเลยดีกว่านะ
ซุปตานุ่มหล่ออย่างณเดชน์คูกิมิยะ
คนอะไรหล่อก็หล่อแถมยังชอบแกล้งตัวเอง
นี้ใช่ไหมถูกต้องแล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพนี้คือ
หันองศานี้แทบไม่เชื่อว่าเฮ้ยณเดชน์ของเราจริงหรือเปล่าคุณผู้ชม
พี่แจ๊คกับเรือนขวัญเลยว่าเอ้ยใครอะทำไมลงรูปไม่ห่วงหล่อเลยณเดชน์คือต้อง
ว่าภาพนี้นะคะคุณผู้ชมมีพระเอกรุ่นพี่อย่างพี่ป๋อนัทวุฒิเนี่ย
เขาเอาไปลงต่อเขาบอกแบบนี้นะคะเอามาตัดต่อแบบนี้
คือใส่โลแกนสุดฮึกเหิมเลยบอกว่าชาติเสือต้องไว้ลาย
ชาติชายต้องไว้พุ่งเอออันนี้คือสิ่งที่พี่ป๋อเขาโพสต์เอาไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือเอาจริงนะขนาดณเดชน์นะยังมีพุงได้ขนาดนี้
พวกเราอะชิวไปเลยคือถ้าจะมีบ้างก็ไม่เป็นไร
อย่าไปซีเรียสมากคือคนกินมันก็ต้องมีพุงบ้าง
ถูกต้องพี่ป๋อเขาบอกว่าขอบคุณณเดชน์มากตอนนี้พี่มีที่เดินแล้วเอาเอ้ยเราก็ใกล้ๆณเดชน์แล้ววะ
แต่ว่าเรื่องนี้ดิฉันถามผู้จัดการของณเดชน์ให้แล้วนะพี่อา

ก็ไม่ยอมให้แบบว่าลูกเสียภาพนะ

คืออย่างนี้คุณผู้ชมภาพนี้น้องยายาถ่ายให้นะคะ
แล้วก็จริงแล้วคือณเดชน์เขาก็มีซิกแพคแหละ
แต่ว่าเขาแบบแกล้งเล่นแกล้งตัวเอง
วันนั้นไปกินข้าวให้พุงมันออก

ใหญ่กว่ากันตั้งเยอะเลย อย่าไปแข่งกับเขาเลยดีกว่า
แก้ต่างให้บอกว่าเฮ้ยณเดชน์ใส่ที่ดามหลังหรือเปล่า

บางทีรักรักได้แต่ว่าต้องมีสติกันนิดนึง เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักต้อนรับปีใหม่
นี่แหละพระเอกก็ไม่ต้องแบบว่าเพอร์เฟคตลอดไปก็ได้
วันหยุดก็แบบสบายแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ถือมะขามป้อมเดินขึ้นรถไฟฟ้าได้อยู่เลยอะ